ราชบุรีครับเกษตรกรเขาหันมาปลูกดาวเรืองแบบใหม่
ดาวเรืองจะได้อยู่สบายแล้ว ออกดอกผลผลิตออกมาเพียบเลยครับปลูกกลางมุ้ง
คุณผู้ชมครับที่นี่ให้ดูกันนะครับ
ที่ตำบลเขาชะงุมอำเภอโพธาราม
แต่ว่าอยู่ที่ตำบลเตาปูนนะ
มาดูการปลูกดาวเรืองด้วยการทำเกษตรแนวใหม่
ที่นำเทคโนโลยีมาผสมผสานในการช่วยควบคุมการผลิต
สามารถสั่งงานได้จากระยะไกลผ่านสมาร์ทโฟน
อ๋อเหรอ จริง
คือเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการสั่งงานด้วยแบบ อินเทอร์เน็ต ผ่านแอปเหรอ

นี่ฟาร์มแห่งนี้ของนายแมนสุขเจริญ
เป็นเกษตรกรสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่

พี่แกก็บอกแบบแมนเลยนะว่า
ปัจจัยที่ยอมเปลี่ยนการปลูกดาวเรืองแบบเก่านะครับ

เพราะว่าตนผันตัวจากการปลูกข้าวมาปลูกดาวเรืองแทน
แล้วดาวเรืองปลูกง่ายกว่าใช้น้ำน้อยกว่าข้าว
แถมดูแลรักษาง่ายกว่า
ช่วงแรกตนเองปลูกดาวเรืองด้วยวิธีแบบธรรมดาธรรมดา

เขาว่ากันว่าปลูกตอนนั้นดาวเรืองหนึ่งต้น
สามารถเก็บดอกได้ประมาณสักสามสิบดอก

แต่อย่างนี้อยากได้เยอะกว่านั้น
ก็เลยหันมาปลูกแบบโรงเรือน
นี่เลยกางมุ้งให้กับดาวเรืองมัน

ต้นหนึ่งพัฒนาขึ้นมาสามารถให้ดอกเนี่ยห้าสิบดอก

หนึ่งต้นเพิ่มจากสามสิบเป็นห้าสิบดอก
ใช่ครับต่อหนึ่งรอบการปลูก

โรงเรือนอัจฉริยะยังสามารถสั่งการควบคุมระยะไกลได้
สั่งอะไรได้บ้างอะ สั่งฉีดน้ำ ใส่ปุ๋ย อะไรได้บ้าง อ่า ได้

อันนั้นคนแล้วแหละ อันนั้นไม่ได้
แต่เรื่องของเรื่องสามารถควบคุมอุณหภูมิข้างในได้
คือถ้ามันร้อนเกินไปดาวเรืองเป็นไง
ดอกมันก็แห้งเหี่ยว
แต่ผมจะบอกให้นะอย่าไปดูถูกดอกดาวเรืองนะ

จริงครับแล้วขายได้ราคาดี
แล้วเป็นที่ต้องการของตลาดตลอดทั้งปี

เฮ้ยคุณใครบอกปลูกง่าย
ขอเลยแลกเปลี่ยนเลยประสบการณ์

วิชาเกษตรกพอคุณเคยเรียนไหม?

ไปตลาดแวะซื้อดาวเรืองมาส่ง ไม่ได้คุณมันทำไม่ได้
คือครูเขาจะให้ดูความเติบโตแต่ละสัปดาห์

สัปดาห์นี้จะต้องโตขึ้นกี่เซนไม่ขึ้นเลย

แต่เราก็ต้องมีประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้ที่จะลองทำดู
เผื่อใครจะเอาไปเป็นไอเดียก็ดูอย่างนี้

ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอโพธาร